ตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าตลาดกันไปอัปเดตราคาสินค้ากันจ้า
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม

วันนี้ผักกัดขาวอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงก็อยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัม